ได้เห็นชอบให้ธนาคารธกสออกมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับ

ก็เป็นเรื่องของการยืดการชำระหนี้นะครับ

เหลือร้อยละสามอีกด้วยครับ
ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสากรการเกษตร

หลังมติคอรมอเห็นชอบให้ทกศ.
ดำเนินมาตรการลดภาระหนี้
เพื่อสนับสนุนการปฏิรูปภาคการเกษตร
ตามแนวทางเกษตรประชารัฐแก่เกษตรกร
เพื่อแก้ไขปัญหาหนี้เกษตรกรจำนวนสามล้านแปดแสนราย

มาตรการขยายเวลาชำระหนี้จากเดิม สอง ปีเป็น สาม ปี
ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อย
ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย
ตามความสมัครใจสำหรับดอกเบี้ยเงินกู้

คือลดดอกเบี้ยเงินกู้ให้แก่เกษตรกร
สำหรับต้นเงินกู้ สามแสนบาทแรก
ดอกเบี้ยลดลงร้อยละสามนานหนึ่งปีครับ

ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย

เกษตรกรมีเงินใช้จ่ายในครัวเรือนและออมเงินมากขึ้น
ทางนี้นะครับรัฐบาลชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้แทนเกษตรกรในอัตราดอกเบี้ย สองจุดห้า ต่อปี
และทกศรับภาระแทนเกษตรกรในอัตราร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปี
คิดเป็นวงเงินในการเข้าไปช่วยเหลือประมาณ สองพัน ขออภัยนะครับ

หากเกษตรกรประสงค์เข้าร่วมโครงการต้องลงชื่อในแบบแสดงความประสงค์เข้าร่วมโครงการ
ในจุดประชุมแต่ละพื้นที่ภายใน สามสิบเอ็ด ธันวาคม
หากพ้นกำหนดจะไม่ได้รับสิทธิ์ขยายเวลาชำระหนี้
แต่ยังคงได้รับสิทธิ์ลดดอกเบี้ยนะครับ
ส่วนกรณีเกษตรกรที่ต้องการชำระหนี้ครบถ้วนตามกำหนดทั้งต้นเงินและดอกเบี้ย
จะสามารถขอสิทธิ์สินเชื่อนะครับ

เพื่อเพิ่มศักยภาพการประกอบอาชีพอัตราดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีในปีแรก
และปีต่อไปคิดในอัตราปกติวงเงินสินเชื่อรวมแล้วก็